คุณผู้ชมคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะที่จังหวัดกาลจนบุรีคือคุณยายเนี่ยจะไปเก็บมะม่วงก็ถือตะกร่าถือจอบเดินไปที่สวนหลังบ้านแต่ต้นมะม่วงเนี่ยมันมีรังต่อหัวเสืออยู่ครับแล้วคุณยายคงพลาดเหมือนกับจอบไปโดนรังต่ออ่ะอืมต่อก็แตกรังแล้วก็มา
จังหวัดกาญจนบุรี คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราไปคุยกับผู้อำนวยการมูลนิธิขุนรัตนาวุฒินะคะ
นายประสาทบุญมาเขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานค่ะ
ไปเจอศพผู้หญิงคนนึงเสียชีวิตก็เลยไปตรวจสอบมีตำรวจมาด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลถ้ำมการรักษ์มาด้วยนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ใต้ต้นมะม่วงผู้เสียชีวิตชื่อว่านางซูหยองอายุแปดสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตคือไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรมีจอบขุดดินอยู่อันนึงมีถังพลาสติกสีดำใบหนึ่งมีมะม่วงอยู่หลายลูกเลยนะคะ
พอชนะสูตรพลิกศพคุณหมอบอกว่าโอ้โหตามตัวคุณยายเนี่ยนะถูกตัวต่อต่อยเป็นสิบสิบแห่งเลยอะค่ะ
พอไปดูที่ต้นมะม่วง ตรงกิ่งมะม่วงอะมีรังต่อหัวเสือรังใหญ่เลยทำรังอยู่ที่กิ่ง
ว่าคุณยายคงไปเก็บมะม่วงแล้วก็อาจจะมีแบบจอบอาจจะไปโดนหรือว่าอะไรไปโดนรังต่อ
ต่อก็เลยแตกคือรุมต่อยคุณยายคุณยายก็ใช้มือปัดป้องอะนะคะเพราะว่าที่มือที่เท้าแผลเต็มเลยนะคะ
ว่าคุณยายวิ่งหนีเพราะว่าจุดที่เสียชีวิตไปอยู่อีกจุดหนึ่งเป็นดงกล้วยไม่ได้เสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ
สภาพแรกก็มาเจอนะครับก็เป็นคุณยายนอนหงายท้อง
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรนะครับก็เดินดูไปเดินมาก็ไปเห็นจอบ
จอบไปหล่นอยู่ตรงใกล้เคียงกับรังต่อที่เราไปพบว่าเป็นรังต่อแล้ว
ตรวจสอบที่ที่ศพที่มือก็จะมีรอยของต่อต่อยประมาณสักสิบกว่าน่าจะสิบกว่าตัว
พอแพทย์มาชันสูตร ทุกคนก็เลย ลงความเห็นว่าเป็นต่อพิษจากต่อ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ถูกต้องหรือไม่มีคนเห็นเนี่ยเสียชีวิตแน่นอนนะครับสำหรับคนที่แพ้
ส่วนป้องกันก็คือถ้าท่านเห็นรังต่อหรือตัวต่อนะครับท่านต้องพึงระวังไว้เสมอว่าตรงนั้นจะต้องมีรังของมัน
ต่อนี้เป็นสัตว์ที่ห่วงรังมาก ใครเข้าไปใกล้รัง ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ
ถ้าใครไปสัมผัสโดนรังหรือไปกระทบเตือนให้รัง
มีการขยับเขยื้อนเนี่ย ต่อนี้จะออกมาทำลายทันทีนะครับ
ครับเพื่อนบ้านของคุณยายบอกว่า
คุณยายเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แหละค่ะปกติก็อยู่บ้านกันกับหลานสองคน
ก่อนที่คุณยายจะถูกตัวต่อต่อยจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็รู้มาว่าคุณยายเดินออกจากบ้านไปถางย่าไปสอยมะม่วงในสวนหลังบ้านแล้วก็หายไปเลย
หลานกลับมาแล้วไม่เจอก็เลยออกตามหาไปพบว่าคุณยายนอนเสียชีวิตอยู่ในสวนหลังบ้าน
ก็เลยไปเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันดูแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยค่ะ
อยู่ใกล้กันผมก็มองแต่ว่าไม่มีอะไรช่วงสักเก้าโมงอะประมาณเก้าโมง
ที่เข้ามาดูเข้ามาสอยมะละกอเอาไปแกงไปแกงขาย
ครับหลานเขามาเรียกหลานเขามาเรียกบอกว่ามาเป็นเพื่อนหน่อยมาช่วยดูหน่อยว่าว่า
ไม่รู้ว่าศพใครตายมันนอนอยู่ที่สวนเขาเขาก็ไม่ทราบว่าเป็นของเป็นศพใคร
ก็เลยมาดูกับเขา มาดูแล้วเขาก็จำจำศพไปได้ว่าเป็นญาติของเขาเองนะ
คุณสุดปรีดานักข่าวของเราก็เลยไปดูจุดที่เกิดเหตุนะคะ
คืออยากรู้ว่าเออรังต่อมันรังใหญ่ขนาดไหนอะไรยังไงอืม
ก็เป็นต้นมะม่วงอะนะคะตรงกิ่งมะม่วงคือถ้าไม่สังเกตดีดีจะไม่เห็นว่ามีรังต่อหัวเสืออยู่
คุณสุปรีดาบอกแบบนี้นะคือใบมันบังเห็นไหม
คือใบมันบังจนมิด ก็เลยคาดว่าจังหวะที่เกิดเหตุมะม่วงอาจจะหล่นใส่หรืออะไรไปกระทบหรือว่าจอบของคุณยายไปโดน
ต่อมันก็แตกรัง ก็รุมต่อยคือถ้าไม่มีอะไรไปโดนไปรังไปแบบรบกวนมันอะ
มันก็จะไม่ออกมาทำร้าย ยังอยู่แล้วคุณสุปรีดากล้าไปดูใกล้ใกล้ โอ้โหแล้วนี่ยังอยู่ยังไม่ได้เอาออก
สีมันคล้ายต้นมะม่วงด้วยไงแล้วต่อนะมันวิ่งหนีมันวิ่งตามนะ ตามนะ มันตาม
เหมือนเจ้าหน้าที่บอกแหละถ้าเจอตัวต่อปุ๊บหมายความว่าแถวนั้นมีรังต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่บางคนคิดว่าเออโชคดีมีต่อมาทำรังที่บ้านอะไรแบบนี้ไง
ในพื้นที่ก็มีไปสองศพก่อนหน้านี้ด้วยใช่ค่ะผู้ชายโดนไปคนนึงเมื่อสิบห้าพฤษภาคม
อายุห้าสิบสี่ อืมอืม